ตีห้าที่ผ่านมาราคาน้ำมันโซฮอลขึ้นแล้วนะคุณผู้ชมฮะ

ติดตามในเช้านี้ต้องรู้

คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.
ไปอีกหนึ่งเดือนนะครับระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มกราคม
เป็นการลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน
แม้เทียบราคาในตลาดโลกจะต้องขายที่ถังละ สี่ร้อยแปดสิบ บาทก็ตาม
จากเดิม สิบหกบาทห้าสิบเก้า สตางค์ก็เป็น สิบเจ็ดบาทห้าสิบเก้า สตางค์
โดยมีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้ สิบหก ธันวาคมเป็นต้นไปครับ
ยังคงเติมราคายังคงเติมที่ราคา สิบสามบาทหกสิบสอง สตางค์ไปจนถึง สิบห้า มีนาคมปีหน้าเลยนะครับ
แต่พูดถึงราคาที่ปรับขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมทั้งหมดก็มาจากความผันผวนในตลาดโลกนั่นเองนะครับ
ส่วนเรื่องนี้กระทบปากท้องครับเพราะน้ำมันปาล์มขวดราคาพุ่งพรวดข้ามคืนเลยขวดละสองบาท
โดยกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยเองเลยว่าจากการสำรวจตลาดในกรุงเทพ
พบว่าราคาน้ำมันปาล์มสำเร็จรูปบรรจุขวดหนึ่งลิตรเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ก็คือ สิบสองถึงสิบสาม ธันวาคม
ราคาขวดละ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ บาท แต่ข้ามคืนมาคุณผู้ชมฮะ สิบสี่ ธันวาคม
ปรับขึ้นถึงขวดละสองบาทก็เป็นราคาใหม่ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง บาทครับ
โดยทางผู้ผลิตน้ำมันปาล์มเนี่ยคาดการณ์ว่าราคาในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ปีหน้า
มีโอกาสปรับราคาไปถึงขวดละเจ็ดสิบบาท
สาเหตุหลักเนี่ยมันมาจากผลผลิตปาล์มนอกฤดูในช่วงปลายปีมันน้อยกว่าปกติครับ
ทำให้ขาดแคลนวัตถุดิบในการผลิตช่วงต้นปีหน้า
และมาจากนโยบายรัฐบาลที่นำปาล์มไปผลิตเป็นพลังงานเชื้อเพลิงด้วยครับ
ช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ทยอยซื้อเก็บไว้ก่อนนะครับ
แต่เรื่องนี้เป็นข่าวดีของผู้เป็นหนี้กยศครับ
จากเดิมเนี่ยจะสิ้นสุด สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ขยายไปสิ้นสุดวันที่ สามสิบ มิถุนายนปีหน้าครับ
โดยมีมาตรการดังนี้ลดดอกเบี้ยเงินกู้ยืมจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
สำหรับผู้ที่ไม่เคยผิดชำระหนี้นะครับ
แล้วก็ลดเงินต้น ห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับผู้ที่ไม่เคยผิดนัดชำระและต้องการจะปิดบัญชี
แล้วก็ลดเบี้ยปรับเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่ไม่เคยถูกดำเนินคดีที่ชำระหนี้ค้างทั้งหมดให้เป็นสถานะปกติ
และผู้กู้ยืมทุกกลุ่มที่ชำระหนี้ปิดบัญชีก็จะไม่มีการคิดดอกเบี้ยครับ
โดยสามารถไปชำระได้ที่ธนาคารกรุงไทยและธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยทุกสาขานะครับ